พาไปดูข่าวดีกันบ้างค่ะข่าวดีนะคะด้านอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วก็พันธุ์
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มีการพบเสือดาวเพศเมีย
ขนาดโตเต็มใบแบบนี้เลยค่ะ ใช่แล้วเป็นกล้องที่เจ้าหน้าที่ ลายสวยจังเลย
อนุรักษ์พันธุ์พืชและก็สัตว์ป่านะคะได้มีการติดตั้งไว้ในพื้นที่ของป่า
เป็นพื้นที่ของสถานีวิจัยสัตว์ป่าดอยเชียงดาวในจังหวัดเชียงใหม่
ปรากฏว่าก็มีการบันทึกภาพเอาไว้ภาพนี้จับได้เมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมา
เห็นเสือดาวเพศเมียตัวโตเต็มวัยเลยนะคะ
เดินอวดโฉมผ่านหน้ากล้องบนดอยเชียงดาว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะคะ
ซึ่งก็มีแบบขนาดโตใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชมแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า
แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในธรรมชาตินะคะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะเสือดาวเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีที่ได้เจอ
เพราะว่าจัดเป็นเสือที่มีปริมาณน้อยมากในธรรมชาติตอนนี้
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนดูแลคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช สองพัน
แล้วก็เป็นสัตว์ที่เหลือน้อยมากจนเกือบใกล้สูญ
พันธุ์เพราะฉะนั้นร่วมกันอนุรักษ์พื้นป่าที่อยู่อาศัยในธรรมชาติ
เพื่อดูแลเสือดาวไปด้วยกันนะคะ ครับ